ดิฉันบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยเผื่อใจไว้แล้ว
อาจจะไม่ได้เห็นรูปสวงสวีทมากมาย
เขาไปนอเวย์กันณเดชน์ยายา

ทั้งครอบครัวนะก็คิดว่าจะเป็นภาพความน่ารักประทับใจ

คู่จิ้นคู่นี้จริงเลย
ขยันเสิร์ฟความฟินกลิ่นความรักมันหอมฟุ้งมาจาก

ไม่ใช่อันนี้หอมกว่ากาสลองอีกบอกเลย
ตอนแรกอย่างที่บอกไปแฟนคลับต้องเหมือนดิฉันทำใจแล้ว

คุณพ่อคุณแม่ไปกันหมดเลย
แต่ท้ายที่สุดค่ะโมเมนต์สวีทท่ามกลางทุ่งดอกไม้
แล้วก็ทิวทัศน์สวยงามเป็นใจทุกอย่าง
ให้ภาพที่ออกมาในอินสตราแกรม
คือพี่แจ๊คดูดีมันอบอวนไปด้วยความรักแล้วก็ความสุข
หลายคนบอกว่าพรีเวดดิ้งหรือเปล่า
ถ่ายรูปกันไปกันมาถ่ายภาพคู่ภาพครอบครัว

คือมันใช่ไปหมดเลยแล้วก็มีภาพเต้นรำท้องถิ่นด้วยนะคะ
บอกได้เลยว่าแฟนคลับฟินจนเบาหวานขึ้นตานะจ๊ะ
และไม่ใช่แค่ฟอลลอเวอร์ที่ติดตามจะชื่นฉ่ำหัวใจนะคะ
ขนาดพี่คนในวงการบันเทิงของเราเองก็ยังชื่นชม
ในความน่ารักของทั้งคู่ที่ดูแล้วมันเข้ากัน

เร็วนี้เดี๋ยวจะกลับมาอาทิตย์หน้านะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมาถ่ายละครต่อเลยค่ะ